วุ่นที่ชนบุรีกันบ้าง เจ้าของบ้านนั่งจิบ กาแฟชิล สวัสดีครับ
แต่ระหว่างนั้นมีผู้เคาะร้ายมาขอความช่วยเหลือค่ะ
ไปช่วยกันหน่อยแล้วตอนนี้มีผู้ได้รับความเดือดร้อน
มารอถึงหน้าบ้านค่ะ ครับ
พี่เจ้าของบ้านหลังนี้ก็เลยโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
บอกว่าอะไรบอกว่าคุณลุงเฉลิมเกียรติสารพลเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
บ้านเลขที่สามสิบทับสี่หมู่สามตำบลสัตหีบจังหวัดชนบุรี
บอกว่านี่ค่ะมีผู้เคาะร้ายมาขอความช่วยเหลือ
ผู้เคาะร้ายที่ว่าก็คือ

งูเหลือมเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกสุนัขไล่ล่ามา
เลยหนีขึ้นไปติดอยู่ตรงซอกขื่อซอกเพดานตรงนี้

นี่ไงกู้ภัยเขาก็มาถึงเขาก็มาช่วยจับงูนะคะ
จับมาได้วัดดูซิความยาวมันสักเท่าไหร่
เมตรฝ่า ประมาณนั้นนะคะ
คืองูตัวนี้ดูสิตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ดูลำตัวมันหูอวบอ้วนเลยทีเดียว
มันเนี่ยคงหนีเอาชีวิตรอดจากการถูกสุนัขไล่
แล้วก็ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนขื่อหลังคาเนอะ

ตอนลงมาคุณหนักไงก็ถ่วงลง
พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องพยายามปีนขึ้นบันไดไปช่วย

จากนั้นแล้วตำใส่กระสอบอาหารสุนัข หนีสุนัขมายังต้องมาเจอกระสอบ

เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เห็นหน้าหมาแล้วก็หลอนเหมือนกันเนาะนี่จะมาอยู่ในถุงหมาถุงอาหาร
ไม่อยากอยู่ในตู้ ดูดูมันจะขึ้นมันจะ
แต่สุดท้ายเอาล่ะทางใครทางมันเนอะ
หนีมาได้แต่ว่าก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยสำหรับงูด้วยเหมือนกัน
ทั้งสุนัขทั้งคนทั้งงูต่างคนต่างอยู่ดีกว่า